เอามาดูคนหัวร้อนบนท้องถนนกันหน่อยนะคะเป็นรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
เหมือนกันเลยนะคู่กรณีนี้นะคะแต่มากันสองรุ่น
มีรุ่นใหญ่กับรุ่นเล็กนะคะรุ่นใหญ่เนี่ยออกจากซอย
รุ่นเล็กมาทางตรงมาจ้าเอกันตรงทางแยกพอดีนะคะ
แล้วโอ้โหเกือบจะชนยังไม่ชนนะ
แต่คำว่าเกือบจะชนนี่แหละมันทำให้ใจมันชนกันแล้ว
มันโมโหนะคะคนรุ่นน้องเนี่ยลงมาจากรถเลย
ตบหัวรุ่นใหญ่เลยดูคลิปค่ะ
พอเนี่ยเลี้ยวคันใหญ่เลี้ยวแล้วกูผมออกไปเนี่ย นี่แหละจังหวะนี้แล้วเนี่ย

นี่แหละนี่แหละ ปู แล้วมันก็ขยับไปจอดรถแล้วมันก็เดินกลับมาแล้วรถเก๋งมันก็ลงมาด่า ยังไม่ทันพูดเลยด้วยซ้ำไปเนี่ย เนาะ บัตรมาเสีย แม่งเมายาเปล่าวะ
คนเสียได้ทำไมมันตบเร็วขนาดนั้นวะ ก็ต้องด่าก่อนคุยกันก่อนเลย มันเห็นเป็นคนเถ่าไง เออไม่พูดไม่ถามสักคำ ตบเลยเหรอ
รุ่นใหญ่ออกจากซอยเลยรุ่นใหญ่มาแล้ว
รุ่นเล็กมาเบรกโอ้โห
ยังไม่ทันชนกันรุ่นเล็กลงไปเลยไม่พูดไม่จา
พัวไปทีนึง เหมือนเสียงในคลิปอะ
เห็นเป็นคนแก่ไงก็เลยแบบตบเลย เนี่ยค่ะ

แล้วคนอื่นที่ต้องใช้รถใช้ถนนเห็นไหมคะแต่ละคนต้องลง
แล้วนะคะลงมาก็มาทำอะไรล่ะมาช่วยห้ามปรามทั้งสองฝ่ายนั่นแหละ
ให้แยกออกจากกันรถติดอยู่แป๊บนึงด้วยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแถววัดหงสารามถนนเบนจรงค์

หลังเกิดเหตุรุ่นใหญ่ที่ถูกตบหัว

ทางญาติของรุ่นใหญ่ก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์อีกที

เพื่อให้ตำรวจนำตัวหนุ่มหัวร้อนรายนี้
มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
คือหลังจากที่เขาเกือบชนกัน ลงมาโต้เถียงกัน แล้วพอแยกกัน ไม่ได้สอบถามไงว่ารุ่นเล็กชื่ออะไรเป็นใครมาจากไหนเอาแต่ตัวเองโดนทำร้ายร่างกายไปแล้ว

ยังไงก็ใจเย็นๆพูดจากันก่อนนะครับ